จังหวัดเชียงรายแห่งนี้ไม่ได้มีแค่เมนูเส้นแบบไทยกันนะคะคุณผู้ชม
สตอรี่จะเป็นยังไงไปสืบสาวราวเส้นกันเลยค่ะ

บอกว่าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกของจังหวัดเชียงรายแห่งนี้

มีทั้งแบบอาราคาสั่งเป็นจานจานแล้วก็มีทั้งบุฟเฟ่
เจ้าของร้านนี่เป็นคนญี่ปุ่นแท้

แล้วก็มาอยู่ที่เชียงรายมีครอบครัวอยู่ที่นี่
คนญี่ปุ่นมาเปิดร้านที่นี่แน่นอนว่าจะได้รับประทานอาหารญี่ปุ่นแบบดั้งเดิมจริง

พูดถึงสไตล์การตกแต่งร้านของที่นี่นะฮะ
จากข้างหน้านี่เหมือนเมืองญี่ปุ่นเล็ก
ใช่ค่ะ เจ้าของร้านเขาคิดแบบนั้นเลย

เป็นแบบญี่ปุ่นมาตั้งอยู่ที่เชียงราย

เหมือนเป็นร้านเหล้าที่ญี่ปุ่นแล้วก็ส่วนผสมผสานกับสวนญี่ปุ่น

อ่าสองปีกว่าๆแล้วค่ะ

อะไรที่ว่ามันเป็นจุดเด่นของร้านคืออะไร?
นาเบยากิอุด้งเลยค่ะวันนี้ こんにちこんに。

เราคนไทยสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่นี่เป็นเชฟจากญี่ปุ่นเลยสวัสดี ครับ

ยากิ火をつけてย่าง ยากิคือ

อันนี้ใส่อะไรบ้าง อ๋อในนี้ก็จะมี
แป้งมันนะครับแป้งสาลีครับ แล้วก็แป้งแป๊ะแชร์ครับ ครับผมแล้วก็เกลือแล้วก็น้ำ แป้งสาลี แปะแซ อันนี้อันนี้
อะไร อันนี้เป็นโมจิยากินะครับ โมจิยากิ ต้องมาย่างอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นข้าว

อะไรจ๊ะ ตัวนี้เป็น

ใช่คล้ายครับ คล้ายเหรอ ครับผม
นี่อะไรวากาเมะวากาเมะ
สาหร่ายวากาเมะ อ่า

ชิรากาเนกิชิรากาเนกิ ต้นหอมญี่ปุ่น
อันนี้เหมือนกัน

ยากิ ยากิใช่ไหมเอาไปย่างนะฮะไข่

โอเด้งไข่ ตัวนี้เป็นไข่โอเด้งที่
ไข่พะโล้บ้านเรานะครับ อันนี้พริก Uh,

จะมีใบคอมบุเป็นสาหร่ายญี่ปุ่น

ปลาคาซึโนะโอะครับ
เติมปลาแห้งลงไปกรองให้ได้น้ำซุปสีใสแบบนี้ก่อนจะเติมมิรินเพื่อเพิ่มความหวาน
โชยุเพื่อให้มีกลิ่นหอมและปิดท้ายด้วยเกลือเพื่อปรุงรสให้กลมกล่อมนั่นเองค่ะ

เส้นนุ่มเนอะ เส้นนุ่มลิ้นเลยอะแล้วก็ น้ำซุปก็กลมกล่อมกำลังดี
เป็นรสชาติแบบญี่ปุ่นเลยอะใช่ไหม มันจะเบา ต้นตำรับเลยค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะอืม โมจิ จะเหนียวนุ่ม อืม
มันหนุบดีเนอะเคี้ยวแล้วมันมันดีว่ะโมจิอะ อืม โมจิอร่อยค่ะ
อร่อยก็เป็นแบบรสชาติแบบญี่ปุ่นแท้เลย ต้นตลับเลย ต้นตำรับเลย
อีกเมนูหนึ่งที่ทางร้านเนี่ยอยากจะนำเสนอที่เป็นเมนูชื่อดังของร้านนั้น
ก็คือชาบูชาบูอันนี้เลยมาแล้ว
อ่าแล้วนี่ก็คือเมนูชาบูชาบูเมนูชื่อดังของทางร้าน ใช่
โตเกียวเรสตรองแห่งนี้นะครับผมที่สำคัญก็คือน้ำจิ้มนี่แหละ น้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ร้าน
ขั้นตอนวิธีการทำยังไงเนี่ย ที่ร้านเราก็จะมีหัวไชเท้าปั่นนะคะ ครับ
สมกับพริกป่นแล้วก็มีต้นหอมซอยแล้วก็มีน้ำพริกนรกซอยสิบนะคะให้ลูกค้า
เดี๋ยวน้ำพริกนรกคือน้ำพริกของไทยเนี่ยนะ ซอยสิบ ใช่ค่ะ ค่ะ
ซอยหนึ่งจะเผ็ดน้อยกว่าซอยสิบหน่อย น้ำพริกนี่มีซอยหนึ่งซอยสิบซอยสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีไหม
ไม่มีค่ะข้ามเลย ซอยเลย ข้ามเลยจากปากซอยไปท้ายซอยเลย แล้วก็ใส่ซอสงา แล้วก็ใส่พอนสึลงไปนะคะ
คนให้น้ำจิ้ม เข้ากันก่อน ให้เข้ากัน อ่าฮะหมูนี่เราใช้หมูส่วนไหนเนี่ย อ่า
หมูสันคอค่ะ ชาบูชาบู ชาบู จิ้มเลยนะ
หมูนุ่มนะเผ็ดมันแบบไม่ได้เผ็ดแบบ ไม่ได้เผ็ดจัดเท่าไหร่อะ
แต่มันคือมันก็คือได้รับได้ได้กลิ่นเผ็ดของมันมันมีส่วนผสมอื่นแน่นอนในพริก
คงไม่ให้มีพริกอย่างเดียวอะ มันมีความหอมพิเศษของมันรวมถึงความมันของตัวงาใช่ไหม ใช่ค่ะ
ตะกี้ก็เจอเชฟมาแล้วกินอาหารฝีมือเชฟมาแล้วตอนนี้เชฟก็ไม่อยู่ด้วย
นินทาเชฟให้ฟังหน่อย เชฟเป็นคนยังไงประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไง
เชฟเป็นคนน่ารักนะคะ แล้วก็เก่งมาก เขาไปฝึกทำอาหาร ตั้งแต่อายุ สิบแปด อืม
ค่ะ ไปฝึก ทำที่เรียวเต เรียวเตเมืองเกียวโตที่ประเทศญี่ปุ่นเลยตั้งแต่สิบ แปดเหรอ คืออยู่ ที่
ไปที่ญี่ปุ่นเลย ใช่แล้วก็ได้โดนเรียกตัวไปที่ เรลเตอีกที่หนึ่งที่โอซาก้าที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
ใช่ค่ะ ตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีเอง ที่จริงถ้าไปอยู่ตรงจุดนั้นต้องอายุ สี่สิบ อัพขึ้นไปอะ
แต่เขาเพียงแค่ยี่สิบ ห้า โอ้โ ห ยี่สิบ ห้าปี ใช่ แล้วเขา ก็คิดค้นเมนูมากกว่า สามพันห้าร้อย กว่าเมนู
แล้วทำไมเขาถึงมาอยู่เมืองไทยได้มาอยู่เชียงรายได้อะ
เขาเคยได้ไป แข่งรายการ แข่งขันทำอาหารในรายการทำอาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็เห็นก็ติดต่อ แล้วเจ้าของร้านไปเจอมา
ติดต่อเลย ให้ยูทิ้งบ้านเมืองยูมาอยู่กับไอดีกว่าอย่างนี้เหรอ ติดต่อมา

ก็สามารถมาทานอาหารฝีมือเชฟคนญี่ปุ่นแท้
ซึ่งมีประสบการณ์การทำอาหารสามสิบกว่าปี
แถมเคยอยู่ในร้านดังที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย

มายังไงร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านจะมาทางทางเข้าสนามบินนะคะ
เข้าสนามบินแม่ฟ้าหลวง

มาวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ

ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น สวัสดีครับ
เช ฟคุณผู้ชมครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเชฟตูน สวัสดีครับพี่น็อตครับ ผม
และผมน็อตในช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องครับ
เชฟครับวันนี้แบบอยากกินเมนูแบบว่าแบบเมนูแปลกใหม่
หน้าตาแบบโอ้โหอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
นี่มันอาหารนะครับพี่ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะพี่
นี่ ยากไป สำหรับเชฟอะครับเมนูแบบนี้ยากไปเหรอ? มันไม่เหมือนกัน

สำหรับผมไม่มีคำว่ายาก เดี๋ยวผมจะทำให้พี่เนี่ยร้องว้าวว้าวว้า
เมนูวันนี้นะครับ เส้นใหญ่ทอดราดซอสพะแนงซีฟู้ด

ถ้าฟังชื่อนี่ก็ Face Off อะนะ อ่า
เดี๋ยวผมให้พี่น็อตเนี่ยทอดเส้นทอดเส้นใหญ่ก่อนนะครับ
เทคนิคการทอดก็คือตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ
พอร้อนแล้วเราก็หรี่เป็นไฟแบบว่ากลางๆไม่งั้น

ผัดเริ่มหอมแล้วครับผม

แล้วก็สามารถนำไปสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนู

อย่างเข้มข้นหอมมันอร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร

ก็ยังต้องมีติดครัวเอาไว้ไม่ให้ขาด

จะทำให้รสชาติอาหารอร่อย สัมผัสนุ่มนวลและมีมิติมากยิ่งขึ้น
ผมก็เคี่ยวให้ตัวซอสเนี่ยเขาหนืด ลงหน่อยนึงนะครับอ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะทำการปรุงรสเลยนะครับ
ด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำปลา

ซอสผมเสร็จแล้วแล้วก็เพื่อความว้าวนะครับ
เดี๋ยวผมจะกรองซอสให้ซอสเขาเนียนๆ

งั้นเดี๋ยวผมลวกซีฟู้ดเลยละกัน

วันนี้เราใช้ทั้งปลาหมึกหอยแมลงภู่นะครับแล้วก็กุ้ง

เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้สุกแล้วสุกพร้อมกันเนาะ

อ้าวเรียบร้อยนะครับแค่หน้าตานะผมก็ให้สิบคะแนนเต็มมาแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่รสชาติอย่างเดียวแล้ว ว่าจะเป็นยังไงมา โอ้โหขอบคุณมากอะ ได้ชิมซอสก่อนไม่รู้เรื่อง
มันเป็นซอสแผนงที่แบบหอมเครื่องแกงนะแล้วมันก็นุ่มนวลกลมกล่อมเรียกว่าอร่อยจนน้ำตาไหลเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ให้ไปเก้าสิบเป็นทั้งหมดเนี่ยร้อยคะแนนเต็มเลยเชฟ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่โอ้โหพี่ชอบผมก็ดีใจ
เมนูแบบนี้เนี่ยเห็นแล้วเหมือนทำยากแต่ทำง่ายนะ
ผมเชื่อได้ว่าคุณผู้ชมดูจบแล้วเนี่ยสามารถทำทานเองที่บ้านได้อย่างง่ายๆเลยแล้วก็จะออกมาหน้าตาดูดีขนาดนี้